ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง

ผมผมยืนยันว่าจับเฮี้ยน
รับประกันว่าตรงไปตรงมา

ก็เด็กบอกค่ะว่าเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะ
ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์
อรัชพรชลาดล
ชูวิทย์ ตีแสกหน้า

วันนี้เรายังคงต้องคุยกันต่อถึงเรื่องคดี

คดีไหนเนี่ยเป็นคดีดังเนี่ย
รู้สึกว่ามันจะรวดเร็ว

พาตัวนั่งเครื่องบินมาสามคน

สามคน ใช่หมายถึงว่าใช้เวลาแค่สองวันเอง

พอพูดปุ๊บคือท่านศรีวราพลตำรวจเอก
ศรีวรารังศิพรามนกุล ครับ
ท่านศรีวราพูดแป๊บเดียวนะครับ
คือตอนนี้ชักเห็นหน้าท่านบ่อยนะ
ท่านจัดการคดีใหญ่นะครับ

เดี๋ยวจะจัดการให้เฮียนไม่เกรงกลัวนะ

คือผมสงสัยอย่างว่า
ทำไมตำรวจกลายเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาได้
ในเมื่อทุกสังคมเนี่ย

ภาษาอังกฤษที่เมืองนอกผมเห็นเขาติดไว้นะครับ
คือปกป้องและบริการ

และยังไม่จบนะฮะท่านผู้ชมครับ

และยังมีอีกสามคนรออยู่คือ

ผู้ซื้อนี่เห็นเขาบอกว่าตอนนี้วิ่งวุ่นเลยนะคะ

ถามว่าคุ้มไม่คุ้ม
นะครับก็คือไปบริการครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึงนะฮะ
ตัวเบาออกมาและก็มีโทษ
ถ้าเกิดมีเรื่องขึ้นมาเนี่ยกี่
บันสิบเก้าแต่เมื่อขณะที่มีเรื่องนั้นอายุสิบเจ็ดนะยังไม่ถึงสิบแปดนะครับ แล้วกรณีแบบนี้เคยมีตัวอย่างให้เห็นโดยตลอด อืม
คุณมิ้นฮะ รองประธานสภา วุฒิสภานะ รองประธานวุฒิสภา
ที่เขาเรียกว่าป่าเหลิมชื่อเฉลิมนามสกุลไม่ต้องพูดถึงหรอกครับ
เรื่องนี้เกิดขึ้นมาคุณมิ้นตอนนั้นก็คงยังไม่ทราบ
เพราะว่าเกิดมาประมาณสิบกว่าปีแล้ว นะครับ
เรื่องที่สองอย่างที่ผมบอก พันตำรวจโทศักดา
อันนั้นก็มีเหมือนกันครับเอาไปส่งถึงในโรงพัก
ไปโดนในเรื่องอื่นแล้วก็ไปร้องร้องเสร็จบอกว่า
เออไปเคยถูกแม่เล้าพาไปส่งที่สถานีตำรวจ
สถานีตำรวจนะฮะไปส่งที่สถานีตำรวจเลย

ชื่ออาศักดาก็ไปสอบกันแล้วครับว่าใครชื่อศักดา

คดีนี้เป็นคดีดังฮะสองคดีจนมาถึงวันนี้ไม่จบครับ
ปรากฏว่าคนซื้อบริการก็อย่างที่ท่านศรีวราพูด
บอกว่าเป็นรองผู้กำกับ หนึ่งคนรองสารวัตรหนึ่งคน
แล้วก็เป็นชั้นประทวนอีกหนึ่งคน
ทีนี้ฟังไปฟังมาวันนี้
ขนลุกอีกแล้วครับคุณมินครับ พูดถึงระดับโอ้โห ค่ะ
ว่านะครับ ชก เบอร์หนึ่งของจังหวัด
เบอร์หนึ่งของจังหวัด พ่อเมืองนะครับ
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงประเทศไทยคงจะลำบากแล้วล่ะครับ
ผมแปลกใจในเรื่องประเทศไทยเนี่ยคุณมิ้นสังเกตไหมครับ
ถ้าไปที่อเมริกาใต้ไปพวกเกี่ยวกับบราซิลนะฮะ

ข่าวเรื่องไม่ใช่ครับยาเสพติดนี่มีนะครับเหมือนประเทศไทย
แต่จะมีข่าวเรื่องเรียกค่าไทย
อันนั้นจะมีคดีนี้โดยตลอดคือเรียกค่าไทยจับตัวไปเรียกค่าไทย
ลูกคนรวยไปโรงเรียนนี่จะต้องมีบอดี้การ์ดคุมไปแล้วครับ

ประเทศไทยนี่มีแต่ข่าวข่มขืน
ข่มขืนตลอดฮะมีเรื่องโดยตลอด
แล้วถามว่าตำรวจซึ่งเป็นกระบวนการหนึ่ง
ที่จะช่วยแก้ไขปัญหาแต่กลับกลายเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาไปเสียแล้ว
ในประเด็นนี้นี่เรียกว่าเป็นต้นทางเลยก็ว่าจะได้
ครับแล้วทำไมถึงจะมีอย่างนี้
เพราะอะไรเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
ว่าเพราะอะไรเรื่องวิธีการเลี้ยงดูปูเสือ

ผมไม่พูดหรอกครับว่ารายละเอียดของคดีเป็นยังไง
ผมคิดว่าท่านผู้ชมคงจะติดตามข่าวโดยตลอด
เดี๋ยวนี้ก็มีอ่านในเน็ตโดยตลอด
มีมือถือทุกคนก็ดูอัปเดตข่าวโดยตลอด
คนถูกจับก็แน่นอนแล้วครับว่าเขายังไม่สารภาพ
ก็จึงต่อสู้จะให้การในชั้นศาล
อันนั้นก็หมายความว่าเรื่องนี้เมื่อตำรวจไปขอหมายจับ
ก็แสดงว่ามีหลักฐานมีข้อมูล

ทีนี้คดีทางเพศเนี่ยอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับคุณมิ้นครับ
ยิ่งเวลานานมันก็จะยิ่งเคลียร์กันได้

หนึ่งเวลาประสานสมานใจ
ยิ่งนานไปหลักฐานต่างก็ร่องรอยต่างก็จะหายไป

ผมถามนิดนึงเถอะครับว่าผู้เสียหายเนี่ย

แล้วเหมือนกับอีกคนก่อนไหมที่สุพรรณ

แล้วถามว่าไปร้องเนี่ยเขาตั้งไหม

ตั้งคณะกรรมการสอบเสร็จแล้วก็
อันนี้เป็นแผนครับคือเขาจะเป็นรูปแบบแบบนี้คือ
คุณร้องมาโอเคผมตอบให้แล้วไง
รับเรื่องให้แล้วตั้งคณะกรรมการสอบแล้วไง
พอสอบสวนเสร็จตอนหลังจบยุติเรื่องครับ
โดยบอกว่าไม่มีข้อมูล
หรือว่ามีข้อมูลที่ไม่มีความเป็นจริง

ทีนี้เราต้องเรียนให้ทราบว่าเรื่องราว

เพราะอะไรถึงมีข้าราชการไปเกี่ยวข้อง
เพราะอะไรถึงใช้บ้านพักข้าราชการ
เพราะอะไรถึงจะมีแม้กระทั่งขับรถ

หรือแม้อย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่าในอดีตก็มีครับ
ที่ไปส่งกันถึงโรงพักเลย
อันนี้ต้องดูนะคุณผู้ชมว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ช่วงหน้าคุณชุวิตมาตอบให้ฟังค่ะ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
คุณชูวิทย์มิ้นนั่งอ่านคอมเมนต์ในเฟซบุ๊กไลฟ์
หลายคนก็ยังคล่องใจนะว่า

มันมีค่าราชการเข้าไปเกี่ยวข้องตำรวจทำจริงเหรอ?

หรือคุณอยากจะเป็นข้าราชการที่ไม่มีใครเขาเอา
นะหัวเดียวกระเทียมรีบ

คุณรู้ว่าอาหารที่ไหนอร่อย

แล้วคุณไม่มีปูเสือเหรอ
มันไม่ได้เกิดขึ้นที่แม่ห้องศรเท่านั้นนะคุณมิ้น

ในกรุงเทพในต่างจังหวัด

มักจะมีธรรมเนียมแบบนี้

ก็ไม่ธรรมเนียมเขาจะใช้พูดคำนี้ได้ไง

ก็ปูเสือคุณไว้ทำอะไรล่ะทำไมนอน

ก็มันเป็นวิธีการที่จะดูแลผู้ใหญ่อย่าง
ถึงลูกถึงคน

อ้าวพอคุณเลี้ยงดูอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย
ก็เหมือนเสมือนหนึ่งกับเป็นบุญคุณกัน
มาทุกครั้งต้องเรียกใช้ผมแล้วครับ

ผมดูแลเรื่องนี้โดยตลอดไม่เคยพลาด
แล้วเรื่องพวกนี้คุณมิ้นมันเป็นเรื่องลับหรือเปล่า
หรือเรื่องที่จะไปเปิดเผยไปพูดกับใครได้
เมื่อผมดูแลท่านผมก็เท่ากับผมกำหัวใจกำความลับไว้
คุณอย่าลืมนะเมื่อสมัยก่อนมีบิ๊กขี้หลี

กี้หลีก็เป็นข่าวดังนะครับในตำรวจใหญ่
ที่มีลักษณะที่ชอบกิ๊กกะลิกกะโลนะครับ
อายุอนามก็เยอะแต่ก็ชอบคุยกับเด็กนะ
ผู้สื่อข่าวสาวรุ่นนี่ก็จะเรียกมาคุย
บอกมีธระคุยคือเรื่องพวกนี้

สมัยก่อนผมทำงานบริการสถานบริการต่างเหล่านั้น
ผมก็จะเห็นหนึ่งคนย้ายตำแหน่งนะครับ
คนย้ายตำแหน่งใหม่มาคนย้ายตำแหน่งเก่าไปก็มาเลี้ยงนะครับ
คนที่จะโปรโมทขึ้นนะครับจะไปอยู่ในกระทรวงนั้นอยู่ในกระทรวงนี้
ก็ต้องล้วนแต่จะต้องมาเลี้ยงในสถานบริการ
ทีนี้ในสถานบริการก็แล้วไปครับเพราะมันเป็นสถานบริการ
ซึ่งมีกฎหมายควบคุมกำหนดอันนี้ไม่ว่ากันอยู่แล้วนะครับ
มันเป็นเรื่องปกติแต่ถามว่าเห็นเยอะไหม
คุณบอกผมสิครับว่ากระทรวงไหนไม่มีผมจะบอกได้เลยว่าทุกกระทรวง
ยิ่งโดยในสมัยก่อนเนี่ยมานี่ต้องเซ็นชื่อด้วยนะครับรับรอง
เพราะฉะนั้นแต่ก่อนผมมีหลักฐานแต่เอาว่าเรื่องนี้มันนานแล้ว
ฉะนั้นธรรมเนียมการเลี้ยงเนี่ยก็จะติดกับในวงราชการของไทยโดยตลอด
ไม่เท่านั้นเองไม่เฉพาะในการเติบโตในการดูแล
สองจัดซื้อจัดจ้าง
สมมุติว่าผมจะผู้รับเหมาจะได้โปรเจกต์ใหญ่
ถามว่าคุณจะได้โปรเจกต์ใหญ่ยังไงถ้าคุณผมไม่ดูแลผม
การดูแลก็ตรงนั้นเนี่ยแหละครับพาไปเมืองนอกบ้างนะครับ

ผมเนี่ยนะครับเคยเห็นกับตาที่ฮ่องกง
ฮ่องกงนี่ครับที่ล็อบบี้ของบิสเนส

มากันกระนุ้งกระนิ้งสูงร้อยเจ็ดสิบมากันสี่ห้าคน
ผมก็นึกว่าเอ๊นี่มันคงจะมาถ่ายแบบ

ผมไม่ต้องบอกตรงไหนนะครับว่าเป็นพักไหนอะไรอย่างไร
เป็นนักการเมืองเดินเข้าตามเข้ามาอีกสี่ห้าคน
เป็นกวนใหญ่นะตอนนั้นนะครับผมร้องอ๋อเลย
ว่าเขาเอาไปดูแลกันถึงเมืองนอก
ถามว่าอย่างนี้เกิดขึ้นในสังคมไทยไม่ใช่เรื่องแปลก

ผมอยู่ในดินแดนต่างที่ผมเห็นภาพมาโดยตลอด

ผมต้องถามว่าทำไมเกิดที่แม่ห้องศรแม่ห้องศร
เป็นสถานที่ที่ไกลพื้นเที่ยงหรือเปล่า
แม่ห้องศรเป็นจังหวัดหนึ่งในภาคเหนือ
และทำไมถึงมีการเอ่ยกัน
ถึงระดับข้าราชการใหญ่

เดี๋ยวลองดูในคลิปดูแล้วกันนะ

ว่าที่ท่านศรีวราพูดกับที่แม่เด็กพูด
แต่คุณก็ต้องให้ความร่วมมือก็เป็นพยานให้การมานะฮะ
แล้วพี่ธรรมศักดิ์ท่านจะค่อยช่วยดูอยู่ นะฮะเออนะ
ประกันว่าตรงไปตรงมาตามกบินบ้านกบินเมือง นะครับ
นี่คุณยังไม่มาถึงผมเลยผมก็ดำเนินการให้หมดแล้ว นะฮะ
ทั้งหมายจับทั้งให้ออกทั้งวินัยอะไรทำหมดแล้วครับ ครบ
และส่วนตัวผู้ที่ร่วมประเวณี มีใครบ้าง
ว่ามาที่หนูพูดเมื่อวานเนี่ยเบอร์หนึ่งจังหวัดนั้นมันใคร
ชื่ออะไรอะ คนปัจจุบันนะผู้ว่าราชการจังหวัดคนปัจจุบันนะ ใคร ก็คนปัจจุบัน
บอก อ่า น้องคนที่มาแจ้งที่ปคม มีไหมมีมีใช่ไหมเขาเขาเขาเขาให้การไปแล้วใช่ไหม ครับ โอเคแล้วมีใครอีกฮะมีตำรวจมีใครอีกถ้าเห็น ผมเห็นน้องลงไลน์อะตำรวจมี มี
ใครบ้าง มีมีรองผู้กำกับอะค่ะ อันมีรูปยังท่านรูปอยู่ไหน

พูดชัดนะว่าคนปัจจุบัน

ผมแค่เด็กว่าเลยนะผู้ว่าคนปัจจุบัน
ถามว่าสมัยไหนสมัยก่อนหรือเปล่า
หรือสมัยยุคไหน
ก็พูดชัดนะฮะก็ตามที่ว่า
ทีนี้ต้องไปให้ความเป็นธรรม
ก็ต้องให้ผู้ว่าท่านฟังท่านผู้ว่าพูดแล้วครับ

ผมเนี่ยนั่งสมาธิกลางคืนหนึ่งชั่วโมง

คือนางแม่ของเด็กนะครับ
เขาระบุว่าท่านเนี่ย ไปนอนกับเด็กที่คณะโชครีสอร์ท
ธนโชครีสอร์ท ถ้าอย่างนั้นนะครับธนโชครีสอร์ทเนี่ย
ผมบอกได้เลยว่าตั้งแต่ผมรับราชการมาอยู่ที่นี่
ผู้ว่าคำว่าในอำเภอเนี่ยต้องระบุให้แน่

ตั้งแต่ผมย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่
ยังไม่เคยแม้แต่ไปกินอาหารที่ธนาโชติรีสอร์ท

ค่ะก็คือปฏิเสธว่า นี่ก็เป็นเรื่องของนั่นแหละแต่ผมยืนยันว่าผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแม้แต่นิดน้อย
ครับ ในเรื่อง เหล่านี้ เด็กคนนี้เนี่ยผมยังไม่รู้เลยหน้าตาเป็นยังไง ไม่ เคยเจอเด็กคนนี้ไม่เคย
รู้คำว่าหน้าตาคือไม่เคยเจอกันต่อหน้า แต่เจอกันในเฟซในในเฟซที่เขาลงว่า
ตั้งแต่มีเรื่องเนี่ย เห็นในข่าวเท่านั้นนะครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยไม่มีปัญหาผมยังไงก็แล้วแต่ผมก็ต้องทำเรื่องชี้แจงไปยัง
ท่านรัฐมนตรีอยู่แล้วเดี๋ยวผมก็จะชี้แจงไปว่าเป็นยังไง
ส่วนที่เขาว่าไปยังไงก็ว่าไปคืออย่างนี้ผมเองคนเนี่ยเวลาตกใจก็อาจจะพูดไป
เขาอาจจะเข้าใจผิดหรืออะไรก็ต้องให้เขามาคุยเอาให้แน่ นะ ครับ
มันเป็นผู้ว่าหรือเป็นอะไรยังไงเอาให้แน่ ผมไม่ได้ซีเรียสครับ ครับ
เพราะว่าความจริงก็คือความจริง อ้าวครับก็ได้ยินกันทั้งสองฝ่ายนะครับ
คุณมินครับท่านผู้ชมครับได้ยินทั้งที่แม่เด็กพูดนะฮะ
เหยื่อที่พูดเนี่ยก็พูดชัดเจนนะฮะ
ก็พูดถึงพ่อเมืองพูดถึงผู้ว่านะฮะ
แม้ว่าจะไม่ได้ระบุชื่อก็แต่ก็จะระบุคนปัจจุบัน
แล้วก็ให้ท่านท่านผู้ว่าท่านปัจจุบันเนี่ยนะ
ท่านก็ได้ชี้แจงว่าท่านไม่เกี่ยวข้อง
ไม่เคยไปเลยธนโชธรีสอร์ทไม่เคยแม้แต่จะไปกินข้าว
สวดมนต์ทั้งเช้าทั้งเย็นนะครับ
ก็ทำอย่างนี้โดยตลอดตามที่ท่านพูดมานะครับ
แต่ของพวกนี้ผมก็พูดอย่างนี้ตามประสบการณ์ของผมนะ

โถคุณเข้าไปครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึง
จะไปจำหน้าอะไรได้บางคนจำไม่ได้

ผมก็พูดให้ฟังจากประสบการณ์ของผม

พอกินเหล้าเข้าไปไปนอนไปมีเด็กจัดเข้ามา
เข้าไปปุ๊บก็ทำอะไรกัน

ฮะ บางคนทำบ่อยคำว่าบ่อยหมายความว่า

คุณมิ้นคุณถามคุณคุณจะไปจำใครได้นะครับ
เรื่องเกิดมาเป็นครึ่งปีปีนึงแล้วเนี่ย

ประการที่สองก็อาจจะมีแอลกอฮอล์ด้วย

แล้วก็ให้บรรดาข้าราชการทั้งหลายในระวังตัวนะครับ

ซาดิตยังไงครับชอบให้ร้องดัง
ทุบตีถึงขนาดเขียวมีร่องรอย
ทีนี้สิ่งต่างเหล่านี้ผมถึงบอกว่ามันต้องไปบันทึกไว้
พอนานวันไปอาทิตย์สองอาทิตย์ร่องรอยมันก็หายไป
ผมต้องบอกคดีทางเพศเป็นคดีที่มองได้สองทางด้วย
ว่าบางครั้งอาจจะเกิดจากเอ่อ
ในคดีเป้นี่ถ้านานไปเรื่องราวมันค่อยซาลงนะครับ
อย่างตอนนี้มันไม่มีใครยอมใครหรอกครับนะครับ

แต่พอผ่านไปเดือนสองเดือนสามเดือนหกเดือน

อาจจะไม่พูดกันเพื่อหาทางลงหาทางจบกัน
เพราะฉะนั้นอย่างวันนี้ดาบยุทธชัยเนี่ย

ยังไงก็ไม่ยอมรับก็ต้องไปให้การชั้นศาล
กว่าจะไปขึ้นศาลใช้เวลากี่เดือนคุณมิ้น
นะครับแล้วก็จะมีคนไปพูดไปเจรจาแล้วครับไปกล่อม
แล้วก็เดี๋ยวจะหาทางลงกันว่าจะลงยังไง

ในกระบวนการเลี้ยงดูปูเสือนั้นยังไม่จบนะฮะ

อย่างจังหวัดแม่ห้องศรเนี่ยผมถือว่าไกล
จังหวัดที่ผู้ใหญ่ชอบไปเที่ยวเอาอย่างนี้ดีกว่า

ภูเก็ตนี่แหละครับไม่มีว่างเลยล่ะครับ

เชียงใหม่ผู้ใหญ่เข้าตลอด

จะเอาสตางค์ที่ไหนไปเลี้ยงดูปูเสือ

ผมถามหน่อยเถอะครับถ้าคนที่เป็นข้าราชการตรงไปตรงมา

เพราะไอ้งบพวกนี้มันไม่ใช่ธรรมดา
เวลามาถึงเนี่ยผู้ใหญ่ไม่ได้มาคนเดียว

เมื่อมาแล้วเนี่ยบางครั้งกลับมาเป็นใหญ่ในจังหวัด
เมื่อย้ายออกไปก็อาจจะสักปีสองปีไปเติบโตที่อื่น
พอสักพักก็กลับมาใหญ่ที่จังหวัดนี้อีก
เราก็จะเห็นกันอยู่บ่อยดังนั้นจึงมีกระบวนการที่
ต้องเลี้ยงดูผู้ใหญ่นะฮะเจ้านาย

งบประมาณตัวนี้จะเอามาจากที่ไหนได้

ไม่มีหรอกครับใครจะไปค้าขายสุจริต

ซึ่งมีไม่พ้นล่ะครับบ่อนการพนัน
นะครับไม่พ้นหรอกครับเจ้ามือหวย

ก็ต้องเอาผู้หญิงมาล่ะครับ

เลี้ยงดูปูเสือกันได้แค่สองเรื่องนี้เหรอคะ?

พอตีก๊อฟเสร็จมันก็ต้องกลับมาเรื่องนี้อีก

หาที่มาลงตรงนี้ อาบเองไม่ได้เหรอคะ?
ก็นี่คือปัญหาปัญหาว่า
ทำไมเราถึงเพาะวัฒนธรรมแบบนี้

คือทุกวันนี้นะประเทศไทยถูกมองว่า

พูดเรื่องนี้เราไม่พอใจเราโกรธเราไม่ชอบใจ

แต่ไม่ได้บังคับไม่ได้ข่มขืน

แต่ในกรณีนี้ต่ำกว่าสิบแปดนะครับ
และถึงแม้ว่าจะยินยอมก็ตาม

แทนที่จะไปจับได้พ่อค้า
เอออย่างที่สุพรรณนี่ยังเป็นพ่อค้า

เพราะว่าพ่อค้ามันไม่มีวินัยมันไม่รู้นะ

นั่นสิคุณชุวิตแล้วมันแล้วเรื่องนี้จะจบลงที่คุณชุวิตบอกไหม

คุณดูแล้วกันถ้าเรื่องนี้ไม่แข็งจริง

ทีนี้กับวิธีการเจรจาก็อย่างที่เราเห็นแล้วครับ

ท้ายสุดมันจะกลายเป็นการเจรจากันยังไงครับ
เจรจาหมายความว่าก็ทำให้เรื่องเงียบเสียก่อน
ทุกคดีครับรอให้เรื่องเงียบซะก่อน

ผมบอกได้เลยวันนี้ทุกคนไม่ยอมแล้วครับ

แต่เมื่อเวลาผ่านไปสามเดือนหกเดือนนะครับ
จะมีการเจรจามีการคุย
และเรื่องมันก็จะจบหายไป
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งก่อนช่วงหน้า

แล้ว มันจะเป็นยังไงกันต่อครับ ชูวิทย์ตีแสก

คำพูดที่คุณชุวิตบอกว่า
เลี้ยงดูปูเสือที่มันเป็นธรรมเนียม
แล้วทางออกของเราคือ

คุณวินอาจจะมองว่าไอ้นี่มันจะแก้ไขยังไง
ผมบอกว่าสิ่งที่แก้ไขธรรมเนียมตัวนี้
มันไม่มีในระบุในระเบียบราชการนะครับ

แต่ถามว่าหลายสิ่งหลายอย่างไม่มีระบุ

นายมาผมก็ต้องพาไปดูแลนะฮะ
เงินที่เอามาดูแลเนี่ยก็ไม่ได้เอาเงินหลวงหรอกนะครับ

แล้วพ่อค้าที่ไหนมันจะไปจ่ายถ้าไม่ใช่พ่อค้าที่มัน

เจ้าของบ่อนบ้างละเช่นเจ้าของหวยเถื่อนบ้างละ

การทำลายธรรมเนียมนี้ไม่ได้ทำง่าย
เหมือนกับท่านเดินผ่านคุณมิ้นเดินผ่านสารพระภูมิแล้วผมบอกว่าไม่ต้องยกมือไหว้นะ

บางคนเขาก็ไม่เชื่อบางคนว่าเจ้าที่แรง
ผมต้องทำเพราะว่ามันเป็นธรรมเนียม
เพราะฉะนั้นการเลี้ยงดูเนี่ยเราต้องห้าม

เพราะว่ามันไม่คุ้มกับหน้าที่ราชการ

กินลงกินเหล้ามีการยุโยงส่งเสริม

ผมทราบดีคุณไม่รู้ด้วยว่า
เด็กคนนี้อายุถึงสิบแปดหรือเปล่า

ไอ้รองผู้กำกับคนนี้มันไปสู้ในศาล

ผมเห็นเด็กมันตัวโตหน้าอกใหญ่ผม

ตัวนี้ก็คือสิ่งที่คุณจะต้องขอดูบัตรประชาชนก่อนล่ะครับ
เพราะว่าถ้าเกิดจะสังเกตได้เวลาคุณไปต่างจังหวัด
เอาอย่างนี้ดีกว่าไปจังหวัดที่ไหนก็เถอะ

ร้านที่คุณไปจังหวัดนี้คุณต้องไปกินร้านนี้
แล้วคุณไปกินเดี๋ยวคุณก็จะเห็นหมู่ข้าราชการไปนั่งกินกัน
แล้วไปนั่งกินกันก็จะมีโต๊ะอีกโต๊ะนึงละ
มีผู้หญิงสามสี่คนไปนั่งอยู่อีกโต๊ะหนึ่ง
อ้าวเหรอคะ อ่านอย่างนั้นคือความหมายอะไรล่ะ ถูกไหม
นั่นคือความหมายอะไรก็คือเอาเด็กมาบริการเอาเด็กมาดูแล
หลังจากกินข้าวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะพาเด็กไป
นี่คือธรรมเนียมนี่คือสิ่งที่สังเกตชัดสุดครับ

ร้านที่ไหนจังหวัดไหนอย่างเชียงใหม่ก็มีอยู่ไม่กี่ร้านแล้วครับ
ร้านบนดอยที่นั่งกินเดี๋ยวคุณไปนั่งกิน

พอมาถึงก็จะมีเด็กมานั่งอยู่
ผู้หญิงมานั่งอยู่โต๊ะข้างสักสี่ห้าคนคอยนั่งกินน้ำอะไรรอ
ถามว่าเอ๊ะไอ้นี่ก็ไม่ใช่ข้าราชการ
ไม่ใช่เจ้าหน้าที่นะก็นั่งเฉย
สาวดูวัยรุ่นวัยรุ่นนี่แหละครับ

เด็กคนนี้อาจจะไปถูกจับที่อื่น
พอจับที่อื่นก็พูดขึ้นมาใช่ไหม
โอ้ยนี่พี่มาจากกระทรวงนี้
พี่มาก็ตรวจราชการ

เวลาเล่าเข้าปากมันก็พูดได้หมดบรรยายได้หมด

เด็กก็จำไฝฝ้าลาคีได้อีก

เป็นหลักฐานอีกนะครับว่าจำได้
ไม่งั้นไม่ใช่ได้ยังไงก็เด็กยืนยันว่าจำได้
จำได้เพราะอะไรเพราะมีไฟอยู่ตรงนู้นตรงนี้
เปิดออกมามีจริงสารลงมาแล้วนะครับเรื่องนี้
เพราะฉะนั้นก็อยากจะเตือนให้ระวังตัวนะครับ
ธรรมเนียมนี้ผมคงไปเปลี่ยนไม่ได้หรอกครับ
แต่ผมเชื่อว่าสามารถให้สังคมได้เห็นตัวอย่าง

ก็จะไม่เกิดขึ้นอีกนะเรื่องนี้ก็จะลดลงไปลดลงไป

เรื่องนี้เกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยปีสามเก้านู่นนะครับ
บังคับปืนจี้ภรรยาเมียนะฮะอ่า

ข่าวดังมากในปีนั้นปีสามเก้าสี่ศูนย์เนี่ย
แก้ผ้าเดินเอาไฟเอาบุหรี่จี้เอาเทียนหยดนะฮะ

โดนกระทำอนาจารย์ในที่สาธารณะ

ปีสามเก้าปีสี่ศูนย์ก็ไปก่อคดีอีก

เอาหนักถึงขนาดนั้นนะ
แล้วก็ปืนเนี่ยนะฮะ
พูดง่ายแรมบ้าเนี่ยถูกยึดปืนไป

มีผงมีผับแล้วก็โดนยึด
ขึ้นโรงพักบอกว่าตำรวจไปจับลูกน้องเขาทำไม
ขึ้นไปตอนตีหนึ่งตีสองนะฮะแล้วปรากฏว่าตำรวจเห็นว่ามีปืน
ก็เลยยึดปืนไว้ไอ้นี่กลับไปบ้านทีนึงกลับมาใหม่
มันเอา เอ็ม สิบหก มาเลย เอา เอ็ม สิบหก ขึ้นโรงพักพญาไทเลยครับ ว้าย
เขาเลยเรียกว่าเอ็มแลมบ้า คือไม่ใช่แรมโบ
ไม่ใช่แรมโบ้มันเป็นแรมบ้าเพราะมันเอาปืนเอ็มสิบหกขึ้นไป
พ่อเป็นนายพลด้วยเป็น นายทหารด้วยนายพลด้วยนะฮะอ๋ อ
อันนั้นคือคดีที่สองที่ไม่พอใจที่ร้อยเวรโรงพักพญาไทยเนี่ย
ไม่รับแจ้งความนะฮะ
สรุปแล้วสองคดีเอามารวมกัน
โดนไปยี่สิบหกปี ค่ะ
คืออันนี้คือคดีอาณาจารย์ภรรยาใช่ไหมคะแล้วก็คดีโรงพัก
ครับแต่จริงติดคุกหกปีหกเดือน
แล้วทำไมน้อยจังหายไปไหนยี่สิบปี
ได้อภัย ได้ลดโทษ

คนนี้ก็ออกมาอีกแล้วครับหลังจาก
หลังจากนั้นเนี่ยนะก็ได้ออกมา
ปรากฏว่า คุณเชื่อไหมเรื่องนี้ผมเล่าโดยที่ ไม่มีใครรู้
ไปได้เมียเป็นข้าราชการกรมราชธรรม
เอ้าคือไปเจอกันใน คืออย่างนี้นายเอ็มเนี่ย
ไปเป็นผู้ช่วยอยู่ที่คลองเปรม
การเป็นผู้ช่วยก็จะพาคลองเปรมกับโรงพยาบาลนี้อยู่ติดกัน
ก็จะพานักโทษที่ป่วยมาที่โรงพยาบาลโดยตลอด
เมื่อมีหน้าที่พามาที่โรงพยาบาลเป็นผู้ช่วยพามาโรงพยาบาล
ก็มีความสนิทสนมกับพยาบาลที่โรงพยาบาล
คนนี้ก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่ห้องผ่าตัดชื่อเดือน
คือจำเลยที่สองในคดีที่วันนี้ตัดสิน
คือวันนี้ตัดสินลงโทษนายเอ็มเนี่ยจำเลยที่หนึ่งเนี่ยห้าสิบปี

ห้าสิบปีนะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าอะไร
จำเลยที่สองก็คือนางเดือนนี่แหละครับ
ซึ่งเป็นอดีตข้าราชการที่กรมราชธรรมเนี่ย
คดีนี้ชั้นต้นกับอุทธรณ์เนี่ย
ชั้นต้นลงสิบปีจำเลยที่สองคือคนที่เป็นเมีย
คือเมียในเอ็มต้องพูดว่าเมียในเอ็ม
เป็นผู้สนับสนุนให้กระทำความผิด

ก็พยายามที่จะไปทำการหลอกลวง
แล้วก็ถ่ายนูตลูกน้องซึ่งเป็นผู้หญิง
คือตอบออกมาปุ๊บก็ไปเปิดบริษัทสืบสวนสอบสวนแล้วครับนะ
และก็มีลูกน้องเนี่ยรู้สึกจะจบปริญญาโทด้วยนะ
เอามาทำงานเสร็จแล้วก็เอาเขาไปถ่ายรูปแก้ผ้าถ่ายรูป

โดยการลมยาลมยาให้รู้สึกสมึนสเมา
ปรากฏว่าผู้ที่ช่วยเหลือนี่ก็คือเมีย
เมียคนนี้ก็คือเป็นอดีตพยาบาลที่อยู่ที่โรงพยาบาลราชธรรม
ในขณะที่นายเอ็มเป็นนักโทษ
ก็กลายเป็นนิยายลักษณ์แล้วครับก็พูดง่าย
นายเอ็มเนี่ยเป็นนักโทษนะส่วนเมียที่เจอเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ที่โรงพยาบาล
เมื่อออกมานายเอ็มออกมาปุ๊บก็ไปอยู่กินกับคนนี้
นางพยาบาลคนนี้ก็มีความเชี่ยวชาญในเรื่องเกี่ยวกับดมยาแล้วครับ
ก็คงจะกระทำผิดไปด้วยในเรื่องนี้
และต่อมาก็ปรากฏว่าไม่ไปขึ้นศาลนะ
หมายความว่าพอสารชั้นต้นลงสิบปีปุ๊บ
ตัวเมียอุทธรณ์ก็เลยไม่ไปเลยหนีเลยนะครับ

หนีไม่ไปฟังฮะเพราะว่าอุทธรณ์ก็ลงสิบปีอีก
เพราะรู้ไงเพราะว่าเป็นเจ้าหน้าที่ราชธรรมเก่า

แล้วถ้ากลับเข้าไปเนี่ยจะมีสภาพยังไงนะครับ
พอดีกาก็ไม่ไปอีกแล้วครับ
ปรากฏว่าพอดีดีการนี้ยกฟ้อง

ดังนั้นวันนี้เนี่ยนะก็จะได้เห็นว่า
นายเอ็มเนี่ยโดนอีกห้าสิบปีนะฮะ
ปีจริงสารก็ถือว่าเมตตาแล้ว

ตอนแรกเนี่ยก็ลงไป ยี่สิบหก ปี
ติดคุกมาหกเจ็ดปีเองก็ออกแล้ว

แทนที่จะกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดี

คือคนมันเลวโดยกมลสันดารล่ะครับคน

เมื่อออกมาก็ไปก่อคดีซ้ำ
เอาผู้หญิงไปแก้ผ้าถ่ายรูปอีกนะ
ปรากฏว่าไอ้คดีนี้โดนหนักฮะ

คดีโดนห้าสิบปีเป็นคดีที่เกิดขึ้นในปีห้าสอง
ใช้อาวุธปืนบังคับขู่เข็นนักศึกษาสาวปริญญาโท

และข่มขืนกระทำชำเลา
แถมถ่ายคลิปวีดีโอไว้แบล็คเมย์

ภรรยาก็คือพยาบาลที่ไปได้กันในคุกเนี่ย

คุณคิดดูแล้วกันครับนิยายเรื่องนี้

มันเกิดขึ้นมาแล้วระหว่างนักโทษชายกับเจ้าหน้าที่หญิง

ในช่วงที่นายเอ็มก่อนหน้านั้นอีกนะเพราะช่วงนายเอ็ม

ว่าเรื่องของนักโทษชายกับเจ้าหน้าที่หญิง

แล้วก็ออกมาก็ไปก่อเหตุซ้ำนะฮะ

ถ้าอย่างนี้เท่ากับว่าจะไม่มีการอภัยโทษถูกไหมครับ?

วันนี้ไม่ได้ออกแล้วดูหน้าตาก็
จากคนที่หน้าตาท่าทางดี

นี่ก็ไม่ได้ออกครับเพราะว่าในระหว่างที่สารพิจารณาเนี่ย

พอสารตัดสินแล้วนะคุณมิ้นนะท่านผู้ชมครับ

แล้วก็เอาใส่ถุงเขาให้ถุงดำถุงเดียวนะ

แล้วย้ายบ้านไปอยู่บางขวาง

แล้วก็คงจะย้ายไปอยู่บางขวางแล้วล่ะครับ
ไม่น่าเชื่อนะคุณผู้ชมสังคมไทย
เรามองว่าเป็นสังคมอุปถัมภ์ใช่ไหมคะ

เลี้ยงดูปูเสือก็ใช่ว่าจะไม่ดี

ถ้าไปเลี้ยงดูปูเสือโดยการใช้เด็กที่ต่ำกว่าสิบแปด

กุมขมับเหมือนกันเพราะไม่รู้ว่าทางออกมันจะอยู่ตรงไหน
สำหรับธรรมเนียมที่มันเกิดขึ้นมาเป็นเวลานาน
เป็นวงจรอุบาตก็ว่าได้ที่มันเกิดขึ้น

เชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยรู้

หลายคนส่งไลน์มาหน้าจอว่าเห็นมากับตาตัวเอง
แต่ว่ามันจะต้องเกิดขึ้นอีกถึงเมื่อไหร่
วันนี้เราตีเรื่องนี้ขึ้นมา
เพื่อที่มันจะยังคงอยู่ในสังคม

เหมือนคดีก่อนที่พอถึงเวลาปุ๊บ

หลายคนให้คำมั่นสัญญาแล้วนะคะว่าจับให้เฮียน

ว่าต่อไปจะไปไหนจะไปเจอเด็กที่ไหน
ก็ขอดูบัตรประชาชนก่อนนะครับ

บ้านเรามันเป็นจุดศูนย์กลาง

วันนี้ตีแสกหน้ากันเรื่องนี้เรายังคงตามอยู่นะคะ
ยังคงตามอย่างต่อเนื่องว่าแล้วเรื่องนี้จะจบอย่างไร

และจะจับคนทำผิดได้จริงหรือไม่จริง